ถ้าใครไม่ได้ไปไหนอยากจะไปปันสุขง่าย

เรื่องราวตู้ปันสุกเรานำเสนอบ่อยครั้งว่า
ใส่อาหารข่าวสารของแห้งอะไรกันไปใช่ไหมคะ
หลายคนอาจจะขาดแคลนชุดนักเรียน
นี่ไงราวปันสุก
ไหมคุณเป็นชุดนักเรียนแขวนอยู่เต็มไปหมดเลย
เรื่องราวดีนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
โดยคุณชุติมาแสนทวีสุกอายุสี่สิบหกปี
โพสต์ภาพพร้อมเรื่องราวชุดนักเรียนปันสุข

ชวนกันมาปันสุขชุดนักเรียนรองเท้านักเรียนลูก

เด็กมาตั้งราวปันสุกที่หน้าบ้าน
เพื่อส่งต่อชุดนักเรียนและรองเท้า

หมดเลยเกี่ยวกับอุปกรณ์การโรงการเรียนก็ได้
ถ้าใครไม่สะดวกตั้งหน้าบ้าน
สามารถส่งชุดนักเรียนและรองเท้าเก่ามาได้
ก็คือมารวมไว้ที่บ้านพี่ชุติมาเขา
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาชื่นชม
แล้วก็แสดงความจำนงที่จะร่วมบริจาค
สมทบชุดนักเรียนมากมายเลยนะคะ
เรื่องราวดีแบบนี้ทีมงานของเราก็ไม่รอช้าล่ะค่ะ
ไปพบคุณพี่ชุติมาถึงหน้าบ้านเลย
ไปที่ซอยเหล่านาดีสิบถนนเหล่านาดี
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
จุดนี้แหละเป็นหน้าบ้านของพี่ชุติมา
แขวนชุดนักเรียนหลายชุดหลายแบบนะเอาไว้
ไอเดียที่ว่าเห็นตอนนี้หลายบ้าน
มีโจรขโมยแล้วขโมยชุดนักเรียนอะใช่
บางบ้านชุดนักเรียนใหม่ยังไม่ได้ใส่นะคุณผู้ชม

ก็เลยเอาล่ะมีไอเดียนี้ผุดขึ้นมา
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ต้องการที่จะส่งต่อเสื้อผ้าของ
ลูกเราที่ใส่ไม่ได้แล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์กับครอบครัวอื่น หรือว่าเด็กๆคนอื่นๆนะคะ ก็เลยคิดว่าใน
เมื่อของเรามันมีไม่เยอะเราก็ใส่ราวมา ตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะคะเหมือนกับที่เขาตั้งตู้ปันสุกอะค่ะเพียงแต่อันนี้
เป็นราวปันสุข ส่วนคำว่าราวปันสุขเนี่ยลูกสาวคนเล็กเขาก็เป็นคนคิด โอ้ ลูกสาว คนเล็กเป็นคนคิดให้ ไอเดียบรรเจิดโอ้เยี่ยมเลยร่วมด้วยช่วยกัน โอ้เป็นไอเดียที่ดีมากนะ
ถูกต้องแล้วคุณคะตอนนี้นะมีน้องปลาเข็มเนี่ยค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนวัดหนองแวง

มาลองชุดในราวปันสุกถึงที่บ้านเลยนะ
แล้วคุณสีหน้าของน้องเนี่ยดีใจชื่นมื้นมาก

ใส่ได้พอดีเอาไปได้สองชุดนะคะ

ว่าถ้าใครนะมีกำลังมากพอ
อยากจะแบ่งปันก็สามารถตั้งราวปันสุข

หรือถ้าไม่สะดวกตั้งหน้าบ้านตัวเอง
อยากจะมาสมทบณจุดนี้กับพี่ชุติมา

ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมาก
รับวันหยุดรับต้นสัปดาห์แบบนี้
การให้ให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน

ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณชุติมา

นำแนวคิดราวปันสุขนี้มาเผยแพร่กันค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ยิ้มกัน
แต่เช้าแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคะ